ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to Thai Rat Muay Thai Fighter. This is the main event.
เรามาเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ
ชกมาแล้ว ร้อย ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบ ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบแปด ไฟต์ครับ Fighting out of the blue corner from

ชกมาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ด ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบสี่ ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ สามสิบสอง ไฟต์ครับ
พัชโนโลส่วนที่๔วินส่วนที่๓๒ลูซิสและสวีดอล
พัชโนโลมีแฮนด์กันให้รับ
พลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ต
เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการ พลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ตครับ
กิโลกรัมจะเจอกับอินทราชัยชห้าพยักษ์หรือว่าดาวเด่นลูกเมืองเพชรครับ
ผ่านไปคู่ที่ผ่านมาคว้าซุปเปอร์ไฟเตอร์ไปคนละ หนึ่งหมื่น บาท

โอ้โห โอ้โหนี่คือเงินรางวัลพิเศษนะครับ
คู่เอกนำรายการวันนี้ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดมวยใหญ่ระดับประเทศนะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นี่แจกรางวัลทุกคู่เลยนะครับ
ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับอินทราชัยชห้าพยัคฆ์ครับ
นายอาทิตย์ไกลจบก จากอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีวัย ยี่สิบสอง ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับจากค่ายมวยชห้าพยัคฆ์
ส่วนมุมแดงครับพลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ตครับ
นายสุรัตน์ชินสุทธิ จากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามวัย สามสิบ ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรครับ
โอ้โห วันนี้นี่เสี่ยชายสุโขทัยเดินทางมาเองครับ
แต่ไม่ได้ขึ้นถอดมงคลครับให้อดีตยอดมวยไทยครับ
วังจันน้อยสอพลังชัยขึ้นไปถอดมงคลให้
กับอินทราชัยหรือว่าดาวเด่นลูกเมืองเพชรนะครับ
โอ้ต้องบอกว่านี่คือค่ายมวย

ดับหนึ่งในห้าของประเทศไทยเลยนะครับสำหรับค่ายมวยชห้าพยัคฆ์
เดี๋ยวดูครับวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์มาเจอกับนักชกรุ่นพี่อย่างพลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ตครับ
อายุนั้นต่างกัน แปด ปี อินทราชัยนั้น ยี่สิบสอง ในขณะที่พลังหนุ่มนั้น สามสิบ ครับ
แต่ประเภท สามสิบ ยังแจ๋วแหละครับ ระยะหลังนั้น เขียนคำว่าแพ้ไม่เป็นครับพลังหนุ่ม
ด้านล่างที่มุมน้ำเงินนี่แหละครับเสียชายครับต้องบอกว่า อาจจะไม่สะดวกขึ้นไปถอดมงคลครับ โอ้โห
มี อาการ ตรงบริเวณคอนั้นได้รับบาดเจ็บครับแต่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
เป็นเพราะตีกรอบมากไปหน่อย โอ้โหกระดูกต้นคอนเคลื่อนนิดหนึ่งครับ
กีฬาของคนมีกระตัง ขยับเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับ
อินทราชัย มวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับซ้ายหน้าของอินทราชัย
หรือว่าชื่อเดิมก็คือเจ้าดาวเด่นครับ ลูกเมืองเพชร
พลังหนุ่มพยายามจะเบียดครับพยายามจะชวนรุ่นน้องนั้นออกอาวุธ
พลังหนุ่มนั้นมีดีที่ศอกซ้ายครับ
โอ้โหแล้ววันนั้นต้องบอกว่าพลิก พลิกแพ้นะครับ ในยกสุดท้ายครับยกที่ห้าแพ้ให้
กับปกรณ์ไปอย่างน่าเสียดายครับ
ในขณะที่พลังหนุ่มนั้นเคยวัดชั้นกับฟราวิกเดลานอร์นะครับ
แชมป์เข็มขัดทอง อือหือ ต้องบอกว่าเป็นแชมป์โลกนะครับเข็มขัดทอง
แต่วันนั้นนี่ฟันศอกซ้ายเอาเล่นงานฟราบิกจนหน้าสะบัดเลยครับ
แต่โอ้โหยี่ห้อฟาบิกนั้นทนเหลือเหตุเลยครับ
ต้องบอกว่าทนไม่มีเหตุผลแล้วครับศอกซ้ายดอกนั้นถ้าเป็นคนอื่นนี่สลบเลยครับ
สุดท้ายก็พลาดท่าไปครับสำหรับทางด้านพลังหนุ่ม
แต่หลังจากนั้นนี่เขาชนะมาตลอดครับไม่ว่าจะเป็นการชนะคะแนนลูกต้น
หรือว่าชนะวังน้ำเย็นครับ
ขยับเข้าไปครับพลังหนุ่มโอ้โห สายหน้าดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
พลังหนุ่มพยายามจะเบียดเข้าไปวางซ้ายสวย อย่ามาอินทราชัยสวนด้วยบัดขวา
นี่ครับพยายามจะยิงด้วยหมัดชุดครับ
ฝรั่งหนุ่ม ค้ำด้วยซ้ายครับดึงดึงแล้วคืนไม่โดนเหมือนกันเติมด้วยแข้งซ้ายหน้าครับ
โอ้โหดูจังหวะออกอาวุธของพลังหนุ่มครับ
แกดึงนิดเดียวครับขยับเข้ามา
เก๋ากระดูกประสบการณ์ดีครับพลังหนุ่มดูครับสายตานี่ครับดึงและสวนอีกแล้วครับ
พลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ตหรือว่าพลังหนุ่มลูกมะขามหวานเดิมนะครับ
สายตาแกดีเหลือเกินครับ ดึงนิดหนึ่งคืนด้วยหมัดขวา
วงในจังหวะขวางขวางแล้วดูครับจังหวะฟันศอกขวาแล้วก็เสียบด้วยเข่าซ้ายของพลังหนุ่ม
ทางหน้าพลังหนุ่ม
ราชัยจับจังหวะอยู่ครับ
ขยับโอ้โหหลอกแทงเลยครับ

หลังหนุ่มเบียดโอ้ยจังหวะศอกขวา
ดึงนิดเดียววืดเลยครับ หมดยกที่หนึ่งครับ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ เราพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับคู่เอกนำรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ในสัปดาห์นี้ระหว่างพลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ตกับอินทราชัยชห้าพยัคฆ์ นี่ครับปักด้วยศอกซ้ายครับพลังหนุ่ม จังหวะวางแข้งซ้ายหน้าต้องบอก
จับจังหวะดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ จังหวะซ้ายวืดเจอซ้ายลงโทษเลยครับ ต้องบอกว่าพลังหนุ่มเป็นมวยสายตาดีครับนี่ครับจังหวะหลอกแล้วแทงซ้ายแล้วก็อย่าลืมครับ
ติดตามรายการร้องได้ให้ล้านครับโค้งสุดท้ายกับเพลงที่สิบ

จากอุดรธานีจะสามารถคว้าเงินหนึ่งล้านบาทไปได้หรือไม่

ร้องได้ให้ล้านเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

ยกที่สองเครื่องเริ่มร้อนแล้วครับ
อินทราชัยพลังหนุ่มเบียดเข้าไป

จังหวะดึงและสวนคืนด้วยหมัดขวาของพลังหนุ่ม

พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับ
อินทราชัยเจอแข้งซ้าย

มีอัปเปอร์คัทครับโอ้ยเร่งชุดใหญ่เลยครับอินทราชัย

ดูครับจังหวะของพลังหนุ่มดีเหลือเกิน
เอาหมัดเจอศอกศอกซ้าย

ซ้ายต่อซ้ายทิ้งด้วยกำปั้นขวาครับอินทราชัย
นี่ครับทั้งซ้ายและขวาครับตบด้วยศอกซ้ายอีกที
โอ้ยมาแล้วครับศอกต่อต่อศอก
โอ้ย ศอกซ้ายเจอศอกขวาศอกขวาเจอศอกซ้าย
โอ้โห รุ่นน้องครับ
เบียดลุยต่อครับ กระแทกไว้
พลังหนุ่มงัดด้วยศอกครับเจออัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตซ้ายอีกที
ดึงแล้วคืนด้วยศอกขวาครับ อ่าลูกทีเด็ดของอินทราชัยเลยครับหมัด
คัตพลังหนุ่มพยายามสวนด้วยศอกซ้าย ศอกขวา
ศอกซ้ายเอาละครับมาแล้วครับศอกกับหมัดแลกกันแล้ว
โอ้ดูครับค้ำไว้ดึงแล้วคืนโอ้โหดูครับค้ำ
ปลายเท้าชนปลายเท้าครับหายใจลดต้น
โอ้โหศอกซ้ายของอินทราชัยพลังหนุ่มคืน
ไม่มีใครหนีใครมาแล้วครับศอกซ้ายศอกขวาของพลังหนุ่ม
อินทราชัยโอ้ยพยายามจะเสยอัปคัต โอ้ต้องบอกว่านี่ครับ
ระบบป้องกันตัวยังดีทั้งคู่ครับศอกซ้ายของพลังหนุ่ม
ศอกซ้ายอีกที โอ้โหนี่ครับ เอ้า
ตกอุ้ยโดนศอกขวาครับ โอ้

ครับ โอ้ยเดือดจริงๆครับมาแล้วครับศอกซ้าย
ล็อกในโอ้นี่คือรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
โอ้สุดยอดครับ ขยับมาตบด้วยศอก
ค้ำไว้พลังหนุ่มเจอกันด้วยอัปคัดครับ

โอ้ยมาโอ้มาเป็นชุดเลยครับศอกของพลังหนุ่มอ้าวอินทราชัย
มีฮิรันม้วนแผ่นดินแล้วเจอเข่าโอ้ย

ผมจึงบอกท่านผู้ชมว่านี่คือสุดยอดมวยใหญ่ระดับประเทศครับ
ศอกขวาอัปคัดซ้ายของทางด้านอินทราชัย
โอ้ยไม่มีใครหนีใครเลยครับ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมครับ ที่กำลังรับชมกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ในวันนี้
ฝากไปบอกคนที่ไม่ได้ดูด้วยครับว่า
คุณพลาดครับคุณจะไม่และคุณจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยครับ
โอ้โหนี่ครับถ้าคุยเรื่องมวยแล้วคุณไม่รู้เรื่องแน่นอนครับ
แล้วดูครับจังหวะปักหลักแรกศอกกัน
ไม่มีใครยอมใครครับรุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่
รุ่นพี่ก็ไม่มียอมรุ่นน้องครับ
ฮีลันม้วนแผ่นดินมาศอกซ้ายตาม
โอ้แล้วเจอศอกสวนเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ ดูครับพยายามจะคืนด้วยกำปั้นหนึ่งสอง

โอ้ท่านที่พลาดนี่คือต้องบอกว่าเสียดายแทนครับ
โอ้หัวใจนี่ต้องบอกว่าเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
นี่ไม่รู้ว่ากองเชียร์มุมไหนครับ
สองสาวครับมาเชียร์ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ในวันนี้
โอ้โห ผู้หญิงก็ดูได้ครับผู้ชายก็ดูดี
มวยไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ว่ากันต่อยกที่สาม
ไม่ว่าจะเป็นสัปดาห์ไหนครับท่านห้ามพลาดครับ
เพราะว่าความมันเนี่ยระเบิดทุกสัปดาห์
กรางวัลพิเศษไปแล้วล้านกว่าบาทเลยครับ
ครับเบียดเข้าไป พลังหนุ่มเสียบด้วยเข่าขวา
เสียบด้วยเข่าซ้าย

โอ้พยายามจะกระตุกมาแทงขวาครับอินทราชัย

ซ้ายตามเลยครับ อ่าครับกระดูกประสบการณ์ครับ เดินแทงซ้ายขวาง
ไว้ครับได้คืนว่าจังหวะคืนเจอศอกครับ มาเน้นที่วงในมากขึ้นครับสำหรับยกนี้ อืมมันจริงๆครับ ไม่มี
ใครยอมใคร รุ่นพี่เบียดเข้ามาเสียบด้วยเขาซ้าย

ชัยรุ่นน้องโอ้ยเจอเหลี่ยมของรุ่นพี่ เสียดายครับ เจ็บใจตัวเองโอ้เจอเข้าซ้ายอีกแล้ว

โอ้ทุบพื้นเวทีเลยครับ

เอาละครับแล้วพยายามกระชากเหลี่ยมตีด้วยเขาขวา

มีดีกันคนละแบบขยับเดินสลับแทงซ้าย

พลังหนุ่มสลับเสียบซ้าย โอ้ย

โอ้มีลูกขยันครับพลังหนุ่ม
แม้จะในวัย สามสิบ ปีแล้ว
ต้องบอกว่า สามสิบ ยังแจ๋วเลยครับพลังหนุ่มเด้งด้วยเข่าซ้าย
จินดาชัยพยายามจะสวนด้วยเข่าขวาเหมือนกัน

มันจริงครับดอกนี้ของอินทราชัย

อินทราชัยพยายามจะหักครับ ขยับเข้ามา อินทราชัย
สวนด้วยหมัดขวาพลังหนุ่มล็อกใน
โอ้โหต้องบอกว่าสามยกนี่สามอารมณ์
ยับเข้ามาเสียบด้วยเขาซ้าย

โอ้โหพลังหนุ่มแทงซ้ายตบด้วยศอกขวา
แล้วยัดด้วยสะยัดด้วยขวาอีกทีครับ

ต้องปรบมือให้นัก ชกทั้ง คู่เลยครับ อือหือ

สมศักดิ์ศรีครับสำหรับคู่เอกนำรายการ

แทบจะไม่ได้หยุดออกอาวุธกันเลยครับ

ยัดด้วยซ้ายพยายามจะอัปเปอร์คัตคืนครับ
แล้วกระทุ้งด้วยขวาอีกดอก

แล้วแกทุบพื้นเวทีเลยครับอินทราชัย

ถึงแม้ว่าจะได้ลูกกระชากหักเหลี่ยม

และยัดด้วยเข่าขวาอีกทีครับเอาละครับ

เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
มุมน้ำเงินรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์ ห้าพัน บาท